มาถึงเรื่องที่ผมสบประมาทมานานแล้วพี่เบิร์ต

อุดรธานีมีคนเจอเขาบอกว่าบ้านนี้

กะว่าตัวสุดท้ายเผื่อจะเจอมุกเมโลเจอจริงฮะ
เหลืองอร่ามแบบนี้แต่ว่าลูกเล็กหน่อยนะ
บ้านที่เจอเนี่ยเลขที่เจ็ดสิบแปดหมู่สิบเอ็ด
บ้านศรีบุญทันอำเภอบ้านดุงที่อุดรครับ
เจ้าของบ้านชื่อพี่อินทวาอายุ สี่สิบสี่ ปี เจ้าตัวกับญาติๆเนี่ยก็เอาเจ้าเม็ดไข่มุกที่แตกออกเป็นสองซีกที่มันแตกเพราะ
ร่วมเลยนะไข่มุกแตกเลยครับเอามาโชว์ให้นักข่าวดูคาดว่าน่าจะเป็นไข่มุกเมโลของจริงแน่ๆ

ถ้าเอามาประกบกันเนี่ยเท่ากับตาของปลาเลยนะ
เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งมิลลิเมตรครับ
ก็มีสีเหลืองส้มออกไปทางส้มหน่อย
เปล่งประกายวาววับเขาบอกว่าเวลาโดนแสงกระทบนี่โอ้โหจะวาววับเลย
พี่อินทวาเล่าให้ฟังก่อนเจอไข่มุกเมนนี้
แกเนี่ยไปซื้อของมาทำหมูกระทะกินกันในเครือญาติญาตินี่แหละ
ก็ตั้งวงกันชุดใหญ่ทั้ง หอยทั้งเนื้อแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลย ค่ะ
ชุดนี้จัดไปใหญ่จุกกินกันไปจนเหลือหอยหวานตัวสุดท้าย
หลานเอ้ยน้องอลุ่มน้องอลุ่มกินเลยน้องอลุ่มนี่อายุเก้าขวบ
นี่น้องทางขวานี่นะ อรุมเนี่ยมาช้ากว่าเพื่อน คนอื่นเขากินกันหมดแล้วอะเหลือ
เหลือหอยหวานให้อรุมกิน กินเข้าไปเรียบร้อยครับเจอจริงฮะ
แต่น้องอรุมเคี้ยวแรงไปหน่อยไอ้ไข่มุกมันเลยแตกเป็นสองซีกเลย
แล้วฟันน้องยังอยู่ดีไหมเนี่ย อ๋อนี่ฮะมีข่าวของไทยรัฐด้วยนะ
เจอที่ไหนบ้างนี่เขาดูข่าวเราอยู่
ไข่มุกเมโลจริงมูลค่านี้เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
อารมณ์เอ้ยไอ้หอยหวานตัวสุดท้ายถ้ากินไปเจอขอให้เจอเมโลนะ
เออจะได้รวยกันทั่วหน้าเลยเจอจริงฮะ
เจ้าของก็คือพี่อินทวาเนี่ยบอกว่า
ถ้าเป็นของจริงเนี่ยโอ้ยไม่เก็บไว้ให้อรุมเคียวเล่นต่อหรอก
ขายแน่นอนฮะอยากจะขายแล้วเอาเงินที่ได้มาทำบุญกระถิ่นให้กับแม่ยาย
ให้แม่ยายที่ท่านเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน
ก็อยากจะให้คนที่รู้เรื่องไข่มุกเมโลมาตรวจสอบหน่อยว่าของจริงหรือเปล่า
ถ้ามันจริงอย่างที่คนเขาลือกันเนี่ยเอาล่ะมูลค่าเป็นล้านนะ
รวยเลยนะ เออแต่ว่าเวลาเรานำเสนอเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เรามักจะเจอแต่คนที่เจอมุกเมโล
แต่ไม่ค่อยเจอคนซื้อเลยนะ ยังไม่มียังไม่เห็น
แล้วที่เล่าข่าวอยู่ทุกวันว่าเจอเจออยากกินหอยป่ะ
ก็อยากอยู่เหมือนกัน ใช่ เอออยากเจอมุกเมโลใช่ไหม เออ
เกือบรวยแล้ว เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา หอยแครง กัดเข้าไปเคี้ยวกึบ เมโล ทำไม เออ เป็นไง
ไม่เปลือกแม่งแตก เปลือกมันแตกเปลือกมันแตกติดเข้าไป